ที่ทะเลอันดามันนะครับห้าตัวในช่วงสองสองสามเดือนที่ผ่านมา
แล้วทีนี้มีสองตัวที่ถูกตัดเขี้ยวไปด้วย
ใช่ค่ะจากการตรวจสอบเหมือนกับว่าฆ่าให้ตายก่อนแล้วก็ตัดเขี้ยวออกไป
ก็เลยต้องคุยกันหนักแล้วครับว่าตกลงแล้วที่ตายอยู่เนี่ยนะ ตายตามธรรมชาติ
มีอุบัติเหตุมีเหตุการณ์อะไรให้ตายหรือถูกล่าเพื่อเอาเขี้ยวพยูน
เพราะว่ามีคนบางกลุ่มเชื่อว่าเป็นเครื่องรางของขลัง
ถึงขั้นจะเอาน้ำตาพยูนด้วยไหมที่เขาเรียกว่าน้ำตาดูหยงนะครับท่านผู้ชมครับ
หลังจากที่เกิดเหตุการณ์นี้นะครับวันนี้ ที่ศาลากลางจังหวัดกระบี่
ทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมเรียกประชุมด่วนทุกหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง
สรุปหาสาเหตุการตายของพยูนพบว่าส่วนใหญ่ตายแบบเฉียบพลันนะครับ
บางตัวมีร่องรอยถูกรัดด้วยเชือกตามลำตัวก่อนตาย
บางตัวพบรอยถูกตัดเขี้ยวไปจากช่องปาก ผลการตรวจพิสูจน์ยืนยันได้ว่าเขี้ยวถูกตัด
หลังพยูนตายแล้วส่วนสถานการณ์พยูนในปัจจุบันพบว่า
จากการสำรวจมีประมาณสองร้อยห้าสิบตัวเสียชีวิตเฉลี่ยปีละ สิบสองถึงสิบสาม ตัวนะฮะ
อันนี้ในทะเลอันดามันนะครับ ทางนายสมโพธิโชติชูช่วง
พบว่ามีกลุ่มคนที่มีความเชื่อเรื่องการครอบครองอวัยวะของพยูนจริง
โดยเฉพาะกลุ่มชาวต่างชาติที่เชื่อว่าเขี้ยวพยูน
ไขมันของพยูนสามารถนำไปทำเป็นยาเสน่ห์ได้
มีการซื้อขายกันราคาค่อนข้างสูง
เลยอยากให้ทุกหน่วยงานช่วยกันหน่อยนะฮะในการสกัดกั้นขบวนการเหล่านี้
ขณะที่นายจตุพรบุรุษพัฒน์อธิบดีกรมทรัพยากรทางทะเลและชายฝั่ง
บอกว่านี่เป็นสถานการณ์ที่ไม่ปกติที่พยูนตาย

ส่วนสาเหตุการตายต้องไปดูทุกมิติจากสภาวะน้ำทะเลเปลี่ยนแปลง

ส่วนความเชื่อด้านศัยศาสตร์เป็นเรื่องที่ห้ามไม่ได้
แต่อยากให้เชื่อว่าพยูนเป็นสัตว์หายากที่ใกล้ศูนย์พันธุ์
เป็นทรัพยากรของโลกไม่ใช่แค่ทรัพยากรของคนไทยเท่านั้น
ส่วนขบวนการล่าพยูนจะมีใบสั่งไล่ล่าจริงหรือไม่
ขณะนี้ประสานกับหน่วยงานความมั่นคง ทั้งกอรมกอรมนทหารเรือแล้วก็ตำรวจ
ในการช่วยสืบหาข้อมูลเชิงลึกอยู่
หลังจากนี้หากมีพยูนตายอีกจะต้องมีผู้รับผิดชอบนะฮะ
อธิบดีกรมทรัพยากรทางทะเลและชายฝั่งบอกนะครับ
นายกสมาคมคนรักเลกระบี่
ซึ่งเป็นชาวบ้านเกาะปูหมู่สองตะบนเกาะศรีบอยา
รับว่าในอดีตความเชื่อของชาวประมงพื้นบ้านเรื่องพยูนมีจริง
เชื่อว่าเขี้ยวพยูนจะซื้อขายเป็นคู่ในราคาตั้งแต่หลักหมื่นถึงหลักแสนบาท
อนนี้มีมีความพยายาม จะล่า แต่แต่ก่อนนี้มีความพยายามจะล่าอยู่ ล่าเพื่อเอาน้ำตา พวกนี้จะร้องร้องเหมือนคนเลย น้ำตาจะไหลออกมาที่ตาเลย อืม นอกจากน้ำตาแล้วเนี่ยยังยังมีอะไรของพยูนที่คนต้องการ ผมว่าอันดับหนึ่งก็คือเขี้ยว เขี้ยวของพยูนไปทำไปทำไปพาไปทำเครื่องประดับ ทำไปหัวแหวนต่าง ๆ เขี้ยวต่อไปนี้แล้วก็ล่าสุดนี้ก็คือกระดูกก็มี อืม อืม อืม
นายอาหลีบอกว่าพยูนก็เป็นสัตว์หายากนะครับ
คนนิยมเอาเขี้ยวไปทำเครื่องเครื่องประดับนะครับ

เสน่หยาแฝดอะไรพวกนี้ มีคนที่เชื่อแต่ขอว่าอย่าไปเชื่อเลยเป็นเรื่องที่งมงาย
ทุกวันนี้มีพยูนอาศัยในทะเลที่กระบี่เป็นเรื่องที่ดีมาก
ชาวบ้านก็รักพยูนช่วยกันเต็มที่ในการที่จะทำให้มีย่าทะเลเป็นแหล่งหากินของพยูน
ทุกวันนี้ที่เกาะปูมีพยูนอยู่สามสี่ตัวชาวบ้านก็เห็นเป็นประจำนะฮะ
ทีนี้เราก็เลยลองตรวจสอบดูหน่อยในโลกออนไลน์ว่าเออเขามีการซื้อขายน้ำตาพยูนหรือว่าน้ำตาดูหยงจริงไหม
ปรากฏว่ามีจริงนะครับท่านผู้ชมครับเนี่ยฮะขวดเท่านี้ประมาณอย่างเนี้ย
เขาบอกว่าเป็นน้ำตาพยูนของแท้ร้อยเปอร์เซ็นต์ ขายราคาเจ็ดร้อยเก้าสิบเก้าบาท หรือว่าหลักหลายพันบาทก็มี
แล้วมันจะมายังไงน้ำตาพยูนเนี่ยนะเนี่ย ซึ่งคนที่เขา ให้ข้อมูลบอกว่า มันเป็นเสน่หยาแฝด
คนรักคนหลงถูกป้ายก็หลง รักเลยนะครับแล้วกว่าจะได้มาน้ำตาพยูนเนี่ยต้องจับพยูนขึ้นมาแล้วใช้แส้ฟาด
พยูนมันร้องไห้แล้วก็เก็บน้ำตามา
ตอนนี้ก็เลยมีการแชร์ภาพเป็นพยูนเป็นตัวการ์ตูนนะคะแล้วพยูนก็บอกว่าอย่ากินเนื้อหนูเลยเนื้อหนูไม่อร่อย
อย่าเอาน้ำตาหนูไปเลยน้ำตาหนูไม่มีเสน่ห์อย่าเอาเขี้ยวหนูไปเลยเขี้ยวหนูไม่ได้อยู่ยงคงกระพันอะไรแบบนี้
ก็มีคนเชื่อแล้วก็มีคนที่พร้อมจะไปล่ามานะครับ